ฝนมันตกน้ำท่วมขังเข้าใจแต่ผู้ชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าน้ำท่วมไปครับ

คุณวรพรอยู่ตรงไหนอะ ที่วงวงกลมนั่นคุณวรพรคิดว่าอะไร โอ้โห
คือส่วนไหนของรถเอางี้ก่อนมันคืออะไร
คือตัวคนครับโผล่มาแต่ตัวมอเตอร์ไซค์จมน้ำไปในหลุม
ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับ ลงไปทั้งคนทั้งรถแบบมิดแบบนั้นอะ
คือแล้วถ้ามันอยู่บนถนนที่น้ำท่วมแบบนี้อันตรายมากมากอะ
คือถ้าคนไม่ชินเส้นทางอะไม่รู้ถ้าฝนไม่ตกถึงจะเห็น
ไม่รู้ ครับ มอเตอร์ไซค์ก็เทียบเข้าไปจะจอดร้านสะดวกซื้อหรือเปล่ามันไม่ พออะเอางี้แล้วกัน เออใช่
ก็ไม่แน่ใจนะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
เห็นเหตุการณ์เลยขณะที่ทั้งคนทั้งรถมอเตอร์ไซค์
จมอยู่ในบ่อ เป็น ท่อระบายน้ำ ก็ นิดหน่อยครับ เพราะ ว่าต

แล้วพาผู้ชายคนนั้นกลับรถมอเตอร์ไซค์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสามัคคี
มุ่งหน้าถนนติวานนท์ตัวเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ
ผู้ประสบเหตุเล่าบอกว่าเมื่อช่วงสามทุ่มนะ
ของวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาน้ำมันท่วมขังบริเวณดังกล่าว
ฝนมันเพิ่งหยุดนี่คุณพระพร ดูดิ

คือเอาอย่างนี้เห็นตรงนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันลึกขนาดนั้น ใช่ไหม อ่าใช่แล้ว มีเหล็กโผล่มาไหมน่ะ มีอะไรบ้างไหมน่ะโอ้ยดูมีเหล็กด้วยเห็นไหมเห็นไหม ฮะ เขาบอกเขาขี่รถจักรยานยนต์ชิดซ้ายมาเรื่อยๆแต่จู่ๆตกลงไปพู อืม
ทั้งคนทั้งรถครับมิดฮะ
พลเมืองดีมาช่วยใช้เวลาอยู่นานพอสมควรครับ
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความไว้แล้วที่สพรัฐนาธิเบศ
ให้ดำเนินคดีกับผู้รับเหมากับเทศบาลที่ปล่อยประละเลย

เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มีการสอบสวนนะ
แค่มานั่งคุยกันแล้วเขาก็ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมต่อ
จนถึงวันนี้ เกือบยี่สิบวันแล้วฮะ
เขาบอกยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
ขณะที่ศูนย์ซ่อมรถแจ้งราคามาแล้ว
ถ้าจะซ่อมนะ พี่มีค่าซ่อมบวกค่าบริการ

สร้างอยู่ ครับ ตรงนั้นโดยโดยปกติแล้วอะครับผมมันจะมีท่อบริการวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่อยู่
แล้วก็จะมีบารีเออร์กั้นขอบขอบว่าตรงไหนคือเป็นหลุม
ขับมาถึงทางเบี่ยงแล้วเนี่ยครับผมผมก็เลย
ล้อซ้ายมาตามปกติซึ่งแล้วก็อยู่ดีก็ขับรถแล้วก็ลงหลุมไปเลย
แต่ที่เสียหายก็จะมีมือถือหนึ่งเครื่องนะครับผมแล้วก็

เกือบเกือบแสนเหมือนกันครับเก้าหมื่นกว่าบาท
ครับแล้วเรื่องระบบไฟเสียหมดเลยเสียหายหมดเลย
เพราะรถมันรถน้ำรถมันจมน้ำอะครับครับผม
ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องเรื่องมอเตอร์ไซค์หรอกนะ
แต่มีน้องผมคนหนึ่งโปรดิวเซอร์น่ะ รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนี้แพงครับ
มีน่าล่ะค่าซ่อมเก้าหมื่นกว่าบาท
ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้มีการขุดหลุมเพื่อทำท่อระบายน้ำปกตินะฮะ
จะมีแบรีเออร์กั้นอยู่แต่วันนั้นฝนตกน้ำท่วม
คิดว่าแบรีเออร์มันคงลอยฮะมันคงลอยออกไปนะครับ
ทำให้คนใช้รถใช้ถนนไม่รู้ว่าเป็นเขตอันตรายครับ
อันตรายจริงมันก็ทำให้เราต้องระวังเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมี barrier กั้น barrier ก็อาจจะลอยไปกับน้ำได้ เออ
อาจจะต้องเป็นอีกหนึ่งข้อควรระวังในช่วงหน้าฝนของคนที่ทำงานก่อสร้างด้วยนะคะ